กิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
มา จ้าร้าน ที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะอะ ร้านนี้
เป็นแบบเอาใจสายสุขภาพหน่อยละกัน
กับร้านเจ้าถั่วน้อยน้ำถั่วปั่น

เป็นสารพัดเมนูน้ำถั่วปั่นที่ทานแล้วคุณอิ่มท้อง
คลายหิวแล้วได้ประโยชน์จากถั่วนานาชนิดแบบเต็มด้วยนะ
ภายในหนึ่งแก้วก็คือจะมีถั่วแบบครบเลย

ใครที่ชอบทานน้ำถั่วหรือว่าอะไรที่ดีต่อสุขภาพ

ก็สามารถสั่งซื้อจากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอด้านล่างนี้เลยนะจ๊
ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ

ที่จดไม่ทันถ่ายไม่ทันอยากจะสั่งมาทานเพิ่มเติมดูรายละเอียด
หรือพ่อค้าแม่ค้าอยากจะฝากร้านนะคะ
เพียงแค่ส่งข้อมูลของร้านของคุณมาได้
ผ่านทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
ถ้าเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะโปรโมทให้กับคุณแบบฟรีๆเลย คุณผู้ชมครับบอกแบบนี้แล้วกันว่าฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดเราจะช่วยคุณผู้ชมผู้ประกอบการต่างๆให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ